คุณผู้ชมครับมีเรื่องราวที่โอ้โห
เป็นประเด็นเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหล่าบรรดา
หนุ่มที่กำลังหาวิธีการในการเพิ่มสมรรถภาพ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อบ้านนะครับ
เขาบอกว่าถ้าคุณพ่อบ้านทานเข้าไปแล้วนะครับ
จะเห็นคุณแม่บ้านสวยในทุกวินาที

มันเป็นเรื่องที่เขาเล่าล่ำลือกันมาว่าเจ้าลูก

โอ้โหมีสรรพคุณแบบนี้ดีจังเลย

จริงเปล่าอย่าโฆษณาเกินจริงนะ

ชิงต้นผาด้าม

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่นะครับ
ตอนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยทางด้านนายสุวิทย์ทองสงฆ์นะครับ
นายกอบตเมืองบางขลังอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
บอกว่าโทรศัพท์สายไหม้แล้วครับ
มีคนโทรมาสอบถามเยอะมากนะครับ
โอ้โหเขาบอกว่าในพื้นที่นะครับ
ตอนนี้เนี่ยเป็นข่าวโด่งดังกับเจ้าต้นผาด้าม
ต้นนี้ที่เขาบอกว่ามีเพียงแค่ต้นเดียวในพื้นที่ของเขานะ
แต่ยังมีต้นอื่นอีกแต่ว่ามันอยู่ในป่าไกล
แต่ว่าตอนนี้ในพื้นที่ตรงนี้มันมีแค่ต้นนี้ต้นเดียว
แล้วพอมันมีลูกเดียวขออภัยครับมีต้นเดียวเนี่ย
โอ้โหลูกของมันเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมาก
บางคนนะครับข้ามจังหวัดมาเลย
เดินทางกันมาถึงที่เพื่อที่จะขอซื้อเจ้าลูกผาด้ามเนี่ย
ลูกหนึ่งห้าร้อยก็ซื้อแล้วตอนนี้
เจ้าต้นผาด้ามต้นนี้ไม่มีลูกอยู่บนต้นแล้วนะครับ
ถูกขโมย คือโกรนหมดแล้วตอนนี้
คือไปสอยมันบ้างไปเขย่าต้นมันบ้างให้ลูกมันตกลงมา
เพื่อที่จะทำไมกินมันกินตรงไหนกินข้างในเนี่ยเห็นไหม
เขาต้องผ่า ผ่าออกมาคล้ายหมากเนอะ

พอมันสุกแล้วมันกินได้แต่กินข้างในเนี่ยเคี้ยวเข้าไป
กินได้เลยแบบหล่นมาจากต้นก็ได้เลย

เปลือกไม้จริงก็มีวิธีการทานเหมือนกันนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไปถามคนนี้นายแดง
ยศวิชัย ปราชชาวบ้านที่ทำการวิจัยในเรื่องของลูกผาด้ามมาโดยตลอด
ก็บอกว่าต้นผาด้ามหรือว่าคำหมอกหลวงเนี่ย
เป็นต้นไม้ยืนต้นผลัดใบในช่วงสั้นและจะออกผลเป็นเปลือกแข็ง
ขนาดเนี่ยมันจะเท่ากับลูกหมาก
มีคุณสมบัติพิเศษที่ยางของผาด้าม
มันจะไหลออกมาบริเวณปลายกิ่งในช่วงเช้าและจะเหนียวข้น
ผู้เท่าผู้แก่สมัยก่อนใช้เป็นกาวครับในการยึดระหว่างด้ามมีดและตัวมีด
แล้วก็ส่วนเมล็ดอย่างที่ผมบอกที่เขาพาครึ่งแล้วก็กินเนี่ยนะครับ
ในส่วนเมล็ดเนี่ยนะครับเมื่อสุกแห้งจะมีรสชาติเปรี้ยวหวาน

ผู้ที่เดินป่าเนี่ยเขาก็นิยมรับประทานเพราะว่ามันชุ่มคอ
เล็ดด้านในเนี่ยมันจะมีลักษณะคล้ายกับเมล็ดแตงโม

กินมันเข้าไปมันก็เขาบอกว่าจะคล้ายกับกาแฟ
กินไปรู้สึกสดชื่นกระปี้กระเป๋านะครับ
แต่เรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพทางเพศมันจริงหรือไม่
เรื่องนี้ปราชชาวบ้านบอกว่ามันยังไม่ได้รับการยืนยัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องลองไปถามคนนี้ดีกว่า
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
เขามีเรื่องมาฝากเตือนสำหรับใครที่อยากจะได้เจ้าลูกผาด้ามเนี่ยแหละครับ หลังจากออกสื่อไปแล้วอะก็อย่างผม
เคยพูดนะว่า มันมีการทำร้ายครับไม่ว่าจะเป็นฮักกิ่งมา
ฟาดเอาลูกบ้างเอาใบบ้างนะครับก็ขอวิงวอนเนาะว่าอย่าทำเลย เพราะว่าต้นไม้
ต้นนี้เจอพบที่ราบต้นต้นเป็นเหลือต้นเดียวแล้ว ผมอยากจะอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลาน
ไปเนี่ยได้เรียนรู้ได้สืบค้นต่อไปนะครับ อืมเอาฟังแล้วน่าเห็นใจนะ ใช่ มีอยู่ต้นเดียวด้วยสิ ยิ่งหายากๆ พอมันเป็นข่าวแบบนี้ใครเขาก็สนใจแหละครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไปสืบหาข้อมูลมานะครับ
แล้วก็ล่าสุดครับทางสถาบันการแพทย์แผนไทยนะครับ
เขาก็เปิดเผยว่าจากการศึกษาวิจัย
พบข้อมูลทางวิชาการที่เชื่อถือได้ว่า
ลูกผาด้ามมีสรรพคุณต่อต้านอนุมูลอิสระ
ช่วยรักษาเบาหวานได้
แต่ไม่เสริมไม่เพิ่มสมรรถภาพทางเพศใด
นี่คือคำยืนยันจาก ทางด้านสถาบันการแพทย์แผนไทย
ฟังแล้วก็ไม่ต้องไปแย่งเขานะคุณชนะ ต้น
เขาเหลือต้นเดียวลูกก็ไม่มีแล้วเนี่ย
แต่ว่าที่คนแบบแห่ไปอาจจะเพราะด้วยรสชาติของมัน

เพราะว่าถ้ากินแล้วสดชื่นเนี่ยไปซื้อลูกอมก็ได้
มันไม่เหมือนกันหวานธรรมชาติกับหวานแบบ
ก็บอกแล้วมันไม่เกี่ยวใช่ไหมล่ะคุณอย่าไปงมงาย
เกี่ยวเอาอย่างนี้อันนี้เป็นแบบว่าการรับรองมาแล้วว่า
คุณเขาจริงก็คือต้านอนุมูลอิสระ

พวกแบบสตอเบอรี่อะไรอย่างนี้ที่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระก็ได้เหมือนกันเนาะ

ต้นผาด้ามที่จังหวัดสุโขทัยอย่าไปยุ่งกับเขานะครับ
บอกว่าในพื้นที่เขามันมีแค่ต้นเดียว
เหลือต้นเดียวอย่าไปเขย่าเล่นกันเลย

ตอนนี้เขาก็เริ่มเหมือนกันนะครับเอาเมล็ดไปปลูกแล้ว
ค่ะคุณชนะได้มากี่เมล็ด

แอบใส่กระเป๋าไว้ดิฉันเห็น